วอเล็กบอลหน่อยนะครับวันนี้ ก็เล่นนัดสองนะครับ ค่ะ
มีคิวเจอกับออสเตรเลียยังไม่ใช่งานที่ยากมากนัก
แต่ว่าโค้ชด่วนเน้นเลยนะครับติวเข้มว่า
บอลรุกแบบผสมจะต้องมานะครับคือวอลเลย์บอลเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้ว
บอลโครงสร้างก็คือว่าบอลบอลรับบอลแรก
แล้วก็เซตแล้วก็ตีหัวเสานะบอลลูกผสมเนี่ยก็จะเล่นตามจุดหน้าตะข่ายใช่
ประมาณเมตรหนึ่งแหละจะเป็นบอล เอ บอล บี ก็แล้วแต่นะครับ
บอลที่เล่นแบบมีการข้ามแล้วก็ตีอะเล่นกัน สามคนขึ้นไป ค่ะ
เดี๋ยวนัดสำคัญมากกว่านี้จะต้องจะต้องเล่นให้ไหลลื่น
เจอออสเตรเลีย สิบแปดนาฬิกาเย็นวันนี้นะครับ

ดังนั้นเนี่ยการซ้อมเล่นแบบผสมก็คือเน้นบอลเร็วเป็นหลัก

เนื่องจากว่าน่าจะทำให้เราปิดเกมได้ง่าย
ในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการรับบอลแรกนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญจากดูจากเรื่องรูปเกมเมื่อวานแล้วนะครับ
เราต้องพัฒนาในจุดนี้เป็นสำคัญในเรื่องของการฟื้นฟูเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเราก็กลับไปถึงแล้วก็ทำกายภาพแล้วก็ นวดผ่อนคลายกันอย่างเต็มที่โดยทางกกทเองนะครับ
ได้ส่งหมอนวดมาห้าคนแล้วก็เรื่องของกายภาพมาสามคนเพื่อให้เราได้ฟื้นสภาพได้อย่างรวดเร็วพร้อมการฝึกซ้อมและพร้อมการแข่งขันมากขึ้นครับ
อืม อะก็ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วก็ขอให้ได้ไป
โอลิมปิกสำหรับทีมวอเล็กบอลสาวไทยนะครับครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ส่วนเกมในกลุ่มบีคู่แข่งสำคัญของไทยอย่างเกาหลีใต้ลงสนามนะครับ
ที่สองเจออีรานเกาหลีชนะตามคาดนะครับ
สามเซตรวด ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า เก้า ยี่สิบห้า สิบเก้า
ก็คนทำคะแนนสูงสุดนะครับก็คือคังทรงวีนะครับ
ซึ่งเกาหลีเก็บจะชนะสองนัดรวดนะครับ
เช่นเดียวกับคาซักก็ผ่านเข้าสู่รอบรองทั้งสองทีมจะพบกันในเกมสุดท้าย
เพื่อชิงที่หนึ่งในช่วงบ่ายวันนี้ในเวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ
จริงมันก็เป็นเกมที่น่าติดตามทั้งหมดนะสำหรับวอเล็กบอลนะครับ